ส่งท้ายปีไก่ทองย้อนพากลับไปดูสามที่สุดแห่งปีของสีสันคู่มวยย้อนยุคนะครับ
คู่แรกนี่เหตุเกิด สิบเอ็ด สิงหาศึกรมพลคนแปดริ้วที่ลุมพินีครับ
ย้อนยุคคู่นี้เดิมพันหนึ่งล้านบาทเลยนะครับ
ระหว่างจ่าซ่าโรดนรงดาวแปดริ้ว
นักชกถ้วย พระราชทานโอ้โหดีกรีไม่ ธรรมดาและเป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานขอ
สลัดแก่ครับเที่ยวนี้ขีดเส้นดวนเดือดกับบักสามโอ
โรโนพอเมืองอุบล นี่ก็เป็นดีกรีถึงยอดมวยของผู้สื่อข่าวปี สามเจ็ด เช่นกันนะครับ
ไม่น่าเชื่อว่าเกมวันนั้นเนี่ย แม่ไม่มีใคร ลม จับ นะครับต้องดูว่าจะฉีก โร นัลโด ไหวหรือเปล
แต่ว่ากลับชกกันสนุกมากกว่า
ต่อยกันตลอดครับต้นเล่นฝีมือแลกแข้งทีต่อที
ปลายในบักสามโอเล่นวงในตามเกมที่ถนัด
แถมใหญ่กว่าอีกด้วยครบห้ายก ก็ ชนะ ไปแบบ ไม่เอกฉันท์สองต่อหนึ่งเสียงนะครับแม่ อ๋อ นั้นลูก ศิษย์เขาลูกศิษย์ต่างชาติ

แล้วมวยคู่นี้คว้าดุเดือดประจำเดือนของลุมพินีอีกด้วย
ตัดหน้าน้องหนูมวยสดหมดเลยนะครับ
คุณลุงขอละกันครับคู่มวยดุเดือดประจำเดือนนะครับ
มาอีกยี่สิบเจ็ดวันครับเจ็ดกันยาศึกวันทรงชัยโดยโปรโมเตอร์
ทรงชัยรัตนสุบันที่ราชดำเนินนะครับ
คู่นี้จะเรียกว่าย้อนยุคดีหรือไม่
เพราะว่าอายุบวกลบกันนี่ห่างกันเกือบสามสิบปีเลยนะครับ
ระหว่างน้องโรดบ้านเจริญศุกร์ครับ
นักมวยระยะที่ว่ากันว่าแม่กระบือดื้อยายังเรียกพี่เลยนะครับ
แข็งเหลือเกิน เดิมพันสองล้านห้ากับคมพยัคฆ์สิงห์มณีโคตรมวยใต้ครับ
แต่ว่าเกมการชกดูไม่จืดเลยนะครับ
และคมทนได้สองยกยกสามขึ้นมานี่เซียนบอกว่า
รอดไม่รอดแต่สุดท้ายร่วงนะครับ
เดินกระเทยเข่าโหดอัดซะโอ้โห
แม่เจ้าเว้ยลิเกเลิกช้อยเก็บฉากไปเลยนะครับ
คู่สุดท้ายเนี่ยเพิ่งจบไปเมื่อคืนเลยสด
สดร้อนเลยนะครับที่ราชดำเนินเป็นคู่มวยย้อนยุคซุปเปอร์ไฟท์ครับ
ในอดีตนี่เคยเจอกันสองครั้งด้วย
ก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะน็อกมานะครับ
แต่ว่าต้องมาล้างตากันตอนแก่เนี่ยเพราะว่าเสมอกันมาหนึ่งหนึ่ง
และแต่ละคนนี่ดีกรีไม่ธรรมดาเลยนะครับ
พยักหน้าขลึมวีรพลสหพรมครับ
เจอกับแซมซั่นแสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมหาศักดิ์นี่ก็เป็นอดีตยอดมวยไทยเช่นกัน
เกมการชกแม่กลายเป็นมวยโชว์ซะอย่างนั้นครับวีรพลใจสู้
แต่ร่างกายไม่ไหวครับเกือบจะห้าสิบเข้าไปแล้ว
ส่วนแซมซั่นเนี่ยซ้อมเพชรยินดีโอ้โหจัดโปรแกรมการฝึกซ้อมตามหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาร่างกายดีกว่าเยอะ
เดินบทเดินเบียดใช้ร่างกายให้ดีกว่าที่แข็งแกร่งกว่า
สุดท้ายเอาชนะคะแนนไปได้
และทั้งหมดก็คือ สาม ที่สุดของมวยย้อนยุคแห่งปี หกสิบ
แต่ว่าคู่ไหนจะที่สุดของที่สุดเนี่ยแฟนมวยให้คะแนนกันเองนะครับ
แล้วปีหกหนึ่งอดีตยอดมวยไทยท่านใด
จะกลับมาย้อนยุคสร้างสีสันให้กับวงการอีกบ้าง

ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีรายงานครับ